จากธนาคารกรุงเทพ

เหมือนไหมอันหนึ่งเหมือนปลาดุกมันตุ๊กมา
นี่ดูรายการมูไนท์ป่ะมูไนท์ที่หมอลักษณ์เขาพูดอะเขาบอกว่าสองราศีอะ
ที่จะต้องระวังสุดคือราศีเมทุนกับราศีธนู
ให้ตอนนี้สงการปีนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้เยอะ
รถรถคว่ำก็จะมีเกี่ยวกับไฟไหม้เมื่อวานวันเดียวสามเหตุการณ์นะ
เมื่อวานนี้ไฟไหม้เหตุวันเดียว๓เหตุการณ์นะเมื่อวานนี้
ระวังกันนะคะ เอาอเจ้ากัน
เจ้านี่คือแบบตอนนี้ไปที่ไหนนะก็เห็นคนใส่ชุดไทยเยอะมากขนาดไปโรงพยาบาลค่ะ

ก็ใช่ไงตามสารแม่ตะเคียนหายหมดแล้วไงเธอ

ก้บนแม่ตะคงแม่ตะเคียนทุกวันโล่ง

ได้ถ่ายภาพซึมซับบรรยากาศกันแบบให้สมใจเลย
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรก็บอกว่า
ได้รับรายงานจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์

บอกว่ามีจำนวนพุ่งสูงขึ้นกว่าหนึ่งร้อย

โดยเฉพาะที่วัดชายวัฒนารามภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวชมตามรอยกระแสละครบุภเพสันนิวาส
จากในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งว่า เป็นสัปดาห์แรกนะคะที่ละครออกอากาศ
มีจำนวนนักท่องเที่ยวช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันละ สามพัน เพิ่มมาเป็น ห้าพัน ถึง แปดพัน คน
ใน สองถึงสาม สัปดาห์ต่อมาอีกเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะที่ผ่านมาเลย
มียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นไปจนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย คน
เฉลี่ยวันละเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ก็เป็นปรากฏการณ์ที่กรมศิลปากรคาดไม่ถึงว่ากระแสละครนั้นจะสามารถส่งผลให้มีคนสนใจเที่ยวชมโบราณ สถานมากมายขนาดนี้นะคะถูก
ล่าสุดเลยกรมศิลปากรก็ขยายเวลาในการเข้าชมวัดชายวัฒนาราม
จากเดิมจะปิดในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาก็คือ สาม ทุ่มเป็น สี่ ทุ่มแล้วตอนนี้
ขยายเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าส่วนใหญ่จะบอกเลยว่ากลางวันร้อน
ดังนั้นก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่มาเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศกลางคืนบ้าง
ได้ถ่ายภาพบ้างแล้วก็จะได้ไม่ร้อนด้วย
ประกอบกับว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก

ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าลงพื้นที่ไปติดตามแล้ว
หลักกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่า
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากเดิมในช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยนะคะ
ที่ปัจจุบันนี้มีบริษัททัวร์อย่างที่บอกไปว่า
องรายการนำเที่ยวมาเลยค่ะพาเที่ยวกันเลย
แล้วก็มีบริการเช่าชุดไทย
วันนี้แฟนคลับชาวจีนมาคุณผู้ชมเจอกันเมื่อเช้า
พอเสร็จรายการหนูอัดรายการเสร็จไปไหน
ไปอยุธยาค่ะ

เที่ยวจากบ้านพี่หมื่นไปวัดวัดไทย

เป็นแบบทริปยาวเลยว่าร่องแม่น้ำกินกุ้งกินปูแบบตามรอยเลย
เขามาตามทริปเลยแล้วเขามากี่วันบอกมาสี่วัน
วันนี้เขาจะไปอายุทยาเราก็เลยบอกเหรอ
มันมีแอปพลิเคชันหนึ่งของเมืองจีน

เผาเป่ามีเกี่ยวกับของภาพวัดในจังหวัดพระนครศรีธุยาเต็มเลย
แล้วเขามาเที่ยวตามรอยในเถาเป่าอะพี่

ละครที่เมืองจีนจะต้องซื้อไปเนี่ย
ซื้อไปปกติจะต้องห้ามเป็นละครเก้งกวางละมั่งมังหาคือ
ชายรักชายห้ามเป็นละครผี

เป็นเรื่องแรกที่ฉีกกฎของประเทศจีนเลย
เขามาติดต่อที่จะซื้อกลับไปรีรัน
ไปรีรันที่แล้วน่าจะเป็นละครที่
รีรันสูงที่สุดในประเทศไทยด้วย

ตอนนี้ก็มีงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ครั้งที่ สี่สิบหก ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
เขาบอกว่าคึกคักมากเลย
เรียกว่าเป็นวันแรกที่กรมศิลปากรนำหนังสือจินดามณีเล่มที่๑
แล้วก็หนังสือจินดามณีฉบับใหญ่บริบูรณ์
หรือว่าฉบับพระโหราธิบดีจำนวน สามพัน เล่ม

หลังจากที่มีการประกาศหยุดจำหน่ายอย่างเป็นทางการมาชั่วคราว

ผลปรากฏว่าใช้เวลาเพียงเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นหนังสือ

ต้องเพิ่มอีกหมื่นเล่มนี่ ไม่เหลือเลยอันนั้นวันแรกหมดละเรียบร้อย ใช่ไหม

แต่นี่เขาดูเหมือนกับเป็นหนังสือที่แบบแจกในงานแบบว่างานศพงานอะไรด้วยใช่ไหม

สภาพเธอวันนี้จะจองไหมล่ะเดี๋ยวฉันไปจอง

จริงแล้วเนี่ยการใส่ชุดไทยเนี่ยผมถือว่าดีนะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาตอนนั้นผมเคยไปญี่ปุ่นนะ

เออแบบชิวอะ

มากอะไรอย่างเงี้ย นึกว่าจะไปรำแก้บนนะ จริงๆน่ารักดีนะ แต่จริงๆแล้วคนไทยอะบางทีติดตรงเนี้ยว่าแบบเวลาแต่ง

เดินเข้าซอยสะดุ้งมากคุณแม่ถือตุ๊กตาด้วย

เดินอยู่ ก็ใช่อย่างนี้ say goodbye นะ
สะดุ้งดูว่าเอ้าจะยังไงต่อเอาสุดท้ายเป็นคน

จริง แท็กซี่ก็มีใครรับผ่าน
แต่ตอนแรกฉันก็นึกว่าข่าวไอ้ขโมยชุดอะ
มันจะจบไปตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
เธอขโมยอีกแล้ว
ดีมาก คุณแม่มันหาง่ายไง
เพราะว่าสมมุติพี่เมย์มาจองหนูไว้

นี้คือโรงงานนรกก็ไม่มาไปขโมยสาร
เจ้าแม่ตะเคียน ใช้คำว่ายืมแล้วกันนะ หมดเลยเธอเจ้าแม่ตะเคียนไม่มีใส่แล้วเธอ

ไม่ใช่ชุดธรรมดานะคะชุดแพงแล้วก็มีสร้อยสร้อยพร้อม
ทุกวันนี้ชุดเท่าไหร่ เป็นพัน เป็นพันชุดเป็นพัน

ดึงสิดึงเดินให้เปล่า
ไม่ขาวด้วย ดึงสิดึงดึงเอาดึง ดึงให้ไหมไม่เจ็บป่ะดึงป่ะ ไม่เอา

วิศวกรคนนี้โหดมากนะฮะอยู่ดีๆก็เอาคลิปลามกอนาจารที่มีเพศสัมพันธ์กับแฟนเก่าตัวเองเนี่ยเอาออกไปเปิดเผยนะครับ
ตำรวจก็เลยตามไปลากคอเนี่ยนะฮะในข่าวบอกมานะครับว่าลากคอหนุ่มวิศกรนะฮะ
เผยแพร่คลิปร่วมเพศนะกับแฟนทางอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดเผยขึ้นที่กองบังคับการปราบปรามนะครับ
เมื่อวันที่สี่นะฮะประมาณสักบ่ายสองเนี่ยนะครับคือตำรวจเนี่ยได้มีการนำกำลังเนี่ยนะฮะไปจับกลุ่มนะฮะ
นายพารณนะครับแสงรัตนชัยอายุ สามสิบ ปีนะครับซึ่งเป็นวิศวกรโยธาบริษัทแห่งหนึ่งย่านสาทร
ผู้ต้องหานะฮะตามหมายจับสารอาญากรุงเทพนะครับซึ่งเป็นข้อหานะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลอันมีลักษณะลามก โดยประชาชนทั่วไปนะสามารถเข้าถึงได้
ข้อหานะฮะเผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้ว
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่แถวบางกลวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะได้มีการสืบสืบทราบนะฮะว่า นางสาวนุชซึ่งเป็นนามสมมุติเนี่ยเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับที่ปทุมวันบอกว่า
คบหากับผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยมาสี่ปีหลังจากนั้นเนี่ยก็เลิกกันไป
พอเลิกกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะประมาณสักเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
คุณนุษย์เนี่ยนะฮะนามสมมุติเนี่ยปรากฏว่าไปเห็นภาพของตัวเองเนี่ยเปลือยเปล่า
อยู่ในโลกอินเตอร์เน็ตนะครับเรียกว่าเป็นลักษณะอนาจารย์เลยล่ะ
แล้วก็เรียกว่านายพารนเองก็เอาไปลงหลายคลิปมาก
นางก็เลยแบบรู้สึกตกใจว่ามันเกิดแบบนี้ได้ยังไงก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
ก็เลยไปตามจับนายพารนเนี่ยได้ จับได้ จนจับได้
พอจับได้เสร็จตำรวจก็ขยายผลต่อนะฮะปรากฏว่า

ทำไม ทำไมเขาถึงชอบทำฉันกลัวเรื่องพวกเนี้ย

แต่ไม่ได้มีอะไรพอมาคนที่สองปุ๊บเนี่ย

กำลังมีแฟนคนที่สามแต่ยังไม่ได้ทำ
เรานี่ดีนะที่มีลูกมีเมียไปแล้ว
ทำไม ถ้างั้นข่าวพวกนี้อาจจะเป็นเราก็ได้นะเรา

จริงนะที่มีลูกมีเมียไปแล้วเนี่ย

เข้ามาได้เหรอตัวใหญ่เชียมังกร ยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดูยังไม่บอก

จำเรื่องของรถทัวร์สิบแปดศพ

วันนี้ก็เรียกได้ว่าร่างทรงเนี่ยก็

ฟังก่อนคือไม่ต้องอุ๊ยเข้าใจไหม

ถ่ายรายการเนี่ยหลายครั้งแล้วผมจะบอกให้

คุณม้าไง คุณผู้ชมแซวเหมือนกันหมดเลยบอกวันนี้หนูกับพี่ใส่เสื้อคล้ายกัน
พี่สถานมาเห็นตกใจเหมือนกันเดี๋ยวดูดิ
ยังไงยังไง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่บริเวณโค้งมะกรูดหวาน

เน้นเลขจังเลยนะเนี่ยถนนสาย
สามร้อยสี่เนี่ยนะฮะที่วังน้ำเขียวนั่นแหละ
จังหวัดนครราชศรีมาหรือโคราชเนี่ย
หน่วยงานหลายภาคได้ทำได้ร่วมกันนะฮะจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์เก้ารูป
เพื่ออุทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับวิญญาณผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถทัวร์เบรกแตก

แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตตอนนั้นเราจำได้ไหมสิบแปดศพ
หลังจากนั้นก็ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณ
ทั้งพิธีแบบไทยแบบจีนแล้วก็มีนิมนต์พระสงฆ์ทรงเรียกว่าสมณศักดิ์หนึ่งรูป
มาทำการสวดถอนดวงวิญญาณ
มีการปะพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณดังกล่าวให้ไปผุดไปเกิดซะ

หลังจากนั้นก็ได้ทำพิธีแบบจีน
โดยเชิญร่างทรงให้มาเชิญดวงวิญญาณที่ยังวงเวียนอยู่บริเวณแถวนั้น
เพื่อที่จะเผาส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุขติเนี่ย

ก็จะเห็นอยู่ว่าวิธีเชิญวิญญาณนี้นะครับ

ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตที่ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้นะ

ทั้งหมด แปดสิบหก ดวงวิญญาณ

แสดงว่าเรื่องตัวตายตัวแทนที่เขาเล่ากัน

เป็นดวงวิญญาณเพศชายสี่สิบห้าดวง

คุณอยากจะถามว่าร่างทรงเขาเป็นอะไรกับอะไรอยากจะรู้อีกไหม

เขาคุย เหรอบอกไหมว่าเป็นกระเทยกี่คน

เป็นผู้หญิงสามสิบเป็นเด็กด้วยนะ

ซึ่งทั้งหมดเนี่ยหลังจากทำพิธีวันนี้แล้ว
ก็จะปลดปล่อยให้หลุดพ้นจากจุดดัง
กล่าวแล้วก็เพื่อไปสู่ที่สุขติ
ซึ่งหลายดวงวิญญาณเขาก็อยากไปอยู่แล้วแต่ไปยังไปไม่ได้
สำหรับการประกอบพิธีทำบุญทำกุศลศพอุทิศส่วนบุญกุศลเรียกวิญญาณในครั้งนี้

หากที่ใดเกิดอุบัติเหตุแล้วมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากอย่างนี้นะครับ
ก็จะมีการเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ย

โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงการมันจะต้องผ่านแถวนั้นไง

เขาอาจจะรอเธออยู่หรือเปล่าตัวตายตัวแทนอะ

คืนนี้พี่เมืองกับแม่กรเกดจะแต่งงานค่ะ
คุณผู้ชมจะชวนไปเฉยเลยดูสิ

เดี๋ยวคุณดูเอาไว้คุณชอบรถชอบทองชอบนาฬิกา

ว่าจะต้องเอาเบนส์เล่ฝังไปให้
พิธีศพแบบฟาโร เอาทองคำสิเธอเขาอยากจะทำพิธีศพเหมือนฟาโร เอาทองด้วย ของจริงเหรอ
ถ้าคุณตายผมจะเอาตุ๊กตายางเนี่ยนะของผู้ชายใส่ไปในหลุมคุณด้วย

ให้ยืนเท้าสะเอวมองชี้หน้าคุณตลอดเวลา
คุณผู้ชมช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
คุณหนุ่มดูเอาไว้ แม้มันจะไม่ได้เกิดที่เมืองไทยนะฮะแต่ก็ มันเป็นประเทศหนึ่งที่แบบว่าอยู่ตรงแถวแถวเอออเมริกากลาง นะฮะ
คือเขาถูกลอบสังหารเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ใครเหรอ
เป็นอภิมหาเศรษฐีผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นของประเทศตรินิแดดแล้วก็โตเบโก รู้จักไหมโตเบโก

โอ้เมื่อกี้เธอเก่งนะอยู่แถบทะเลอะไรเธอ

เธอเก่งมากอุ้ยเธอเก่งมาก
เธอเก่งมากอยู่แถวทะเลคาริเบียนอเมริกากลาง
แล้วก็เขาเนี่ยถูก เออ ทำไมเขาไม่รู้จักอะพี่ก็ต้องรู้จักสิ
แล้วเขาถูกรอบยิงสังหารเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ญาติญาติเนี่ยก็เสียอกเสียใจกันใหญ่
คนสนิทเนี่ยตัดสินใจทำพิธีศพ
ฝังร่างเข้าไปพร้อมกับทรัพย์สินมากมายมหาศาลเลยล่ะคุณ

คือมาเฟียคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีของคนในท้องถิ่นนะฮะ
ของตรินีแดดแล้วก็โตเบโกเนี่ย
เพราะความร่ำรวยของเขามีทรัพย์สินมหาศาล
ถ้าสมมุติจะพูดแล้วเขามีหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ

ถูกเขามีเป็นหมื่นล้านดอลลาร์
เรียกว่าเงินจำนวนมากที่เขาใช้เนี่ย
ต่อให้เขาตายอีกกี่ชาติเนี่ยก็ใช้ไม่มีวันหมด

หากเปรียบเทียบกับค่าคลองชีพเนี่ยคือหนึ่ง

เงินที่เขามีอยู่เนี่ยจะใช้กี่ชาติเนี่ย

จัดพิธียังไงของเขาให้สมเกียจ

ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยร่างไร้วิญญาณเขาก็ถูกประดับ
สร้อยคอทองคำขนาดใหญ่ยักษ์

เขาจะชอบเอาสร้อยคอทองคำเนี่ยมาทำให้เป็นเส้นใหญ่แล้วก็ใส่เอาไว้

ว่าไงคือคือเขาเป็นมาเฟียแล้วก็เลยแบบ
โดน คนร้าย เขาโดน เขาโดนลอบสังหาร
ที่ฉันเล่าไปเธอไม่ได้ฟังเลยเหรอ?
สร้อยที่เขาใส่ไปกับศพ

มูลค่าน้ำหนักป้าเลยหกสิบห้าล้านบาท

ดูแล้วน่าจะเป็นเวอร์ซาเช่เป็นอะไรอย่างนี้

กำไรแหวนรองเท้าหนังคู่โปรด

ก็ถูกบรรจุใส่โรงศพ

จะต้องไปสั่งทำเป็นพิเศษ
ประดับฝาโรงด้วยความหรูหรา
เป็นเนื้อไม้แท้ที่คัดสรรมาอย่างดี
ไม้จากเมืองไทยหรือเปล่าคะกำลังส่งไปหรือเปล่า

ไม้ที่มดดำไล่มดดำเขา
แล้วก็แค่งบประมาณของโรงศพเนี่ยเฉพาะโรงศพนะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท เท่าไหร่คะ
ดูสิพี่หนุ่มแค่มาแค่นี้หนึ่งจุดเจ็ดล้านวันของพี่มดเท่าไหร่อะเจ็ดหมื่น
ผมมดดำเยอะมากมดดำเจ็ดหมื่นเขาขายไหม

ส่วนที่สำคัญคุณต้องฟังอันนี้ รถเบนซ์เล่สีขาวคนไทยเนี่ยต่อให้เศรษฐียังไงก็เต็มที่ก็เผากงเต็ก

ถูกป่ะเราเห็นแล้วนี่นี่นี่หนุ่มนี่นี่ รถเบนซ์เล่สีขาวเป็นพาหนะแสงรักของเขา คันนี้เลยเหรอ
ญาติญาติก็ไม่รู้จะทำยังไงเจ้าของตายไปแล้วฝังเลย ฝังไปกับศพเลย
มันจะมีใครไปขุดมาไปอะไรเขาขึ้นมาไหม ฝังลงไปในดิน ฝังสิฝังไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
รถเบนส์แร่ทองหกสิบห้าล้านบาทโลงศพล้านกว่าบาททรัพย์สินจำนวนมาก
ก็ยังใส่สอยแหวะแก้แหวนเงินทองของแบรนด์เนมใส่เข้าไปอีกใส่ไว้ในหลุมสุสานส่วนตัวของครอบครัว
โดยมูลค่าของพิธีงานศพครั้งนี้นะฮะรวมแล้วทั้งหมดรวมแล้วสองร้อยล้านบาท
ไม่ทำไมไม่เอาศพมานั่งขับรถเบลเล่แล้วก็ฝังลงไปเลย
เออจริง เธออยากทำ เธออยาก เขาอาจจะทำเปล่าไม่รู้ อะไร ให้เขาจับไปอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย เอาก็เอาศพเข้ามาจับอย่างเงี้ยแล้วก็เอาฝังลงไปในดินเลยก็ได้
โอ้นี่คุณผู้ชมบอกว่าผมอยู่แถววัดชัยตอนนี้ผ่านเส้นหน้าวัดชัยไม่ได้เลยครับ
ว่ารถติดมากเขาบอกว่าที่เขาทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม

ก็กำลังจะบอกที่จริงคุณควรจะฟังแต่เบรกที่แล้วคุณจะได้คุณจะได้ประดับสมอง

ทำรายการข่าวตั้งแต่เช้าเย็นจะจะซื้อบื้อไม่รู้อะไรเลย

เขาจัดพิธีศพอย่างนี้เขายึดหลักมาตามชาวอียิปต์โบราณไง

แล้วก็ทำงานศพครั้งนี้ให้เทียบเท่ากับแบบว่า

ทำไมเป็นหนูอะจับแมลงมรณะ
หาสาเหตุหลังจากคนงานก่อสร้างคั่วกินแกล้มเหล้า
หลายคนก็แบบไปเห็นตัวแมลงแมลงอะไรเข้าไปก็เอามา
คั่วแล้วก็กินเข้าไปเลยอันนี้กลายเป็นเรื่องบรรราวขึ้นมานะคะ

ซึ่งกรมควบคุมโรคก็คาดว่าน่าจะเป็นแมลงที่มีพิษในกลุ่ม
มวลพิฆาตพิษออกฤทธิ์เข้าตรงต่อหัวใจ เลย
แต่ยังไม่ทราบชนิดแล้วก็ชื่อสามัญนั้นนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ล่าสุดแพทย์หญิงนันทการชื่นชมอายุรกรรมโรคติดต่อของโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก
ให้ข้อมูลผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าหน่วยระบาดวิทยาโรงพยาบาลแม่สอดนั้น
ก็ร่วมกับหน่วยกีตวิทยาสำนักโรคติดต่อนำโดยแมลงนะคะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแคมป์คนงานก่อสร้าง พบคนงานกินแมลงคั่วทั้งหมด เก้า คน
คนไทยห้าคนแล้วก็พม่าสี่คนจนต้องเอาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสามคน
แถมที่สำคัญเสียชีวิตในเวลาต่อมาสองคนด้วย
เขาไปเก็บแมลงชนิดนี้เนี่ยเพราะเข้าใจว่าเป็นแมงแคงเหมือนกับที่เคยกินที่ประเทศของตน
อันนี้แสดงว่าเป็นชาวพม่า จึงเก็บมาหนึ่งปี๊บเลย
แล้วก็เอามาคั่วเกลือใส่ผงปรุงรสทำให้รสชาติมันดีขึ้นหอมขึ้น
แกล้มเหล้าขาวพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้กินเห็ดพิษและก็ไม่ได้เสพสารเสพติดใดๆ
อีกทั้งพบว่าผู้เสียชีวิตสองคนน่ะกินมากสุดเลยอุ้ยหน้าตามันก็อืมอืมหน้าตามันก็ไม่น่ากินอยู่แล้วนะดูสิมันมีติ่งๆอะไรก็ไม่รู้อะ เออคือจริงๆก็บอกว่าตอนเขากินไปเนี่ยกินไปเยอะ สวยดีเนาะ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
โล่งนะคะมีไม้ พุ่มหลายชนิดมีผักหวานบ้านนำมาตรวจสอบว่ามีพิษหรือเปล่านะคะรวมถึงแมลงที่หลบซ่อนตัวอยู่ในกองวัชพืชเกือบ หนึ่งพัน ตัวอืมอืมอืม
จำนวนห้าถุงก็นำไปส่งศูนย์พิษสกัดหาสารพิษต่อไปด้วยนะคะ
ดังนั้นเวลาจะไปกินอะไรก็อาจจะต้องดูให้ดีนิดนึง

กินอะไรระวังคุณผู้ชมมากินอันนี้ดีกว่า
กินอันนี้น่าจะไม่ต้องระวังเลย

ถูกมันเป็นช่วงที่ร้อนอบอ้าวมากเลย

ไม่ว่าเราจะออกไปข้างนอกไปถ่ายรายการหรือไปทำอะไรเนี่ย
เราก็ออกมาแล้วก็อยากจะแบบหาอะไรเย็นกินชื่นใจ
ไม่ต้องไปไหนไกลไม่ต้องไปไหนไกล

คนใจดีเนี่ยเอาของหวานคลายร้อนเนี่ย

เหมาะกับอากาศช่วงซัมเมอร์แบบนี้มากเลยนะฮะ
มาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เขามีอะไรกันบ้าง มาเลย

พี่มังกรมา พี่บาร์บีกอน สวัสดีค่ะ โอ้ย บาร์บีกอน สวัสดีครับอะอยู่ตรงนี้ปะ อีบ้าไม่ใช่หมา เออ อ้าว พี่บาร์บีกอน
เมนูนี้นะครับกะทิเรนโบว์ที่เตรียมไว้ต้อนรับช่วงซัม

มีทั้งกะทิเรนโบว์บิงซูนะฮะ ซึ่งจะ มีเพียง นี่อันนี้บิง ซู
ยี่สิบเก้า สาขาแล้วก็กะทิอีกที่หนึ่งนะฮะ

บอกว่าตัวกะทิเรนโบบิงซูเนี่ยที่สดชื่นมากมาย
กลิ่นหอมเลยคุณแม่เห็นไหมคะนี่คือกะทิ นี่นี่

ทับทิมกรอบมีมันมีแบบลอดช่องมีแบบโอ้โห
คือขนมไทยคือแน่นมาก ตัวเนื้อบิงซูนี่ก็เนียนนุ่มคุณแม่
ไปพูดไกลไปพูดไกลฉันจะกินอร่อยมาก นี่นะฮะ ส่วนโอ๊ยยังไม่หมดเหรอคะ
ตัวบิงซูเสร็จแล้วก็มี กะทิซันเดย์ค่ะ
ไม่แพ้กันเลยได้สัมผัสรสชาติของความเป็นสไตล์ไทยแบบดั้งเดิมนะคะ

น้ำเชื่อมไทยไว้ให้เติมความหวานให้ตามชอบอีกด้วยค่ะ นี่ไม่แล้วเราชอบมากเพราะว่ามันไม่ได้หวานจัดเกินไปคุณ ผู้ชม แล้วก็ไ อตัว บิงซูเนี่ยตัวเนื้อเนื้อไอไอ ตัวไอเออมันไม่ได้หวานเหมือนน้ำเชื่อมนะเธอเอง ใช่คุณ แม่ อุ้ยหอมมาก
ครีมเขาอะแล้วก็ตัวแบบบิงซูเนี่ยเกล็ดหิมะมันแบบมันนุ่มแล้วมันก็หอมมันอร่อยมาก ของฉันของฉัน แองจี้ แองจี้ขโมยคุณแม่มันเลิศมากเลยอะ ต้องใส่ด้วยคุณแม่จะอร่อยกว่าไปอีก ดีมากดีมาก ใช่ใช่หนูชอบมาก เอ้าตลอดเดือนเลยนี่เขาขายแล้วไม่ใช่ นี่คุณทางบ้านติดตามข้อมูลได้ยังไงบ้างไหม
นี่นะฮะ ก็สามารถไปติดตามข้อมูล เพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ ได้แล้วค่ะเขาขาย แล้ว
บาร์บีคิวพลาซ่าไทยแลนด์
แนะนำให้ไปมากเพราะว่าอร่อยจริงอร่อยจริงเอ๊ะ
รถเมย์กับแองจี้กินมาหมดแล้ว
ใช่หนูก็เลยว่าพี่เมย์ดูเหมือนไม่ได้กินทำการแสดงเก่งๆทั้งพี่เมย์น่าจะอิ่มนะคะ โอ๊ยพี่หนุ่ม โอ้ย โอ๊ยโอ๊ย กัดกัดกัดกัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลัวไม่มีซีนเหรอ อะไร กัดมือ ใหญ่มาก ไม่เขาเขากินไม่ได้ไงเพราะเขาเจ็บคอ ไม่มีในสคริปต์เลยนะ ไม่ กลัวไม่มีซีน

รเนี่ย อะไรครับอะไรครับ ทำไมคุณไม่โหดร้ายล่ะ กลัวไม่มีซีนเหรอให้
นางชอบกัด โอ้ โตแล้วมีลูกมีเมีย
แล้วสติมีซะบ้าง แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเล่นละครก็
อย่างนี้นะ ไม่ อย่างเงี้ย หายใจออกออกไปเนี่ย ทุกวันนี้คุณก็เล่นละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณแม่ลืมบอกไปคนที่ใส่หุ่นเนี่ยหล่อมาก
จริง จริงหล่อมาก สเปคคุณแม่เลยแหละถอดที่ด้วยดิ จริงเหรอ
เขาเลือกให้คุณแม่โดยเฉพาะ

ใคร เออแต่คือตัว อาจจะไม่เท่า พลอย เขาอยากเปิดแล้วเขาอยากเปิดแล้วเนี่ย พอยไม้เจ็ดหมื่นเหรอ อะอยู่ดีเอาไม้เอาไม้ไปขาย เจ็ดหมื่น ไม่อะไรเจ็ด หมื่นอะกระเทยข้าง หลังชอบใจกันใหญ่ เบรก กันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

ใต้นี้มีไอศครีมด้วยอีกหนึ่งลูกนะคะ

ติมนี่ก็โคตรอร่อยแล้ว เฮ้ย

ไทยแลนด์เอาอีกสิเดี๋ยวมันมีซีนเออเร็วไปเริ่ม

นั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ วัน นี้ก็น่าจะเยอะนะเอามา ไป กลับมา อ้าวเรื่องอะไรล่ะ
ก็จะมีเรื่องของคุณยาย่ากับคุณณเดชน์ที่แบบเอ๊ะมีข่าวคราว
ว่าแบบเลิกรากันหรือเปล่ามีเหตุอะไรกันไหม
มีรายชื่อของหนุ่มหลายต่อหลายคน

ทีนี้อันนี้เป็นนิชคุณเขาก็ออกมาบอกเลยว่า
เขาปัดขายขนมจีบยายากลางกอง

อย่างน้องพี่ที่รักที่ได้สามซุปตามาประชันฝีมือกัน

ก็มารับบทเป็นผู้ชายที่ไปจีบหญิงสาว
หญิงสาวคนนั้นก็คือคุณยาย่านั่นเอง

ที่แบบเป็นพี่ชายขี้หวงสุดเลย

นิชคุณแล้วก็ยายามางานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็เลยต้องไปสอบถามสักนิดนึงว่าเกิดอะไรกันขึ้น

จนมีข่าวว่านิชคุณขายขนมจีบฝ่ายหญิงจริงหรือเปล่า
นิชคุณบอกว่าผมไม่ใช่เซเว่นนะครับ
ไม่คือว่าเราต้องทำงานด้วยกัน

อย่างผมไม่ได้อยู่เมืองไทยมานานแล้ว

แล้วเราสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษ

จริงเนี่ยผมคุยกับพี่ซันนี่มากกว่ายายาอีก

เราก็ทำงานด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องกัน

จริงผมอยู่เกาหลีก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวอะไรเลยนะครับ

นิชคุณบอกว่ามันไม่ถึงกับตกใจ
มันเป็นไปได้ถ้าคนจะคิดอย่างนั้น

จะทำให้ใครมีปัญหากับใครอยู่แล้ว

วันนี้เมื่อกี้ที่เราก่อนเข้ามาบุภเพ
เรตติ้งก็จะใกล้สิบแปดยัง
ใกล้สิบแปดแล้ว นะฮะใกล้ละ สิบเจ็ดจุดแปด
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ยี่สิบไหมนะในวันที่จบไม่รู้เหมือนกันต้อง รอดูวันนี้ไงวันนี้หลายคนก็รอไปงานแต่งงาน อ่าโลสัมเภา โลอะไรโลสัมเภาเหรอ คืออะไรโลสัมเภา โลสัมเภา คืออย่างนี้เนี่ยอันนี้ผมกำลังจะบอก
เป็นทีเด็ดนะฮะฉากโลสัมเภาในหนังสือ

ที่ผู้เขียนใช้บทกรรมแทนการบรรยายตรงนะครับ
เพื่อให้คงความสวยงามสละสวยของภาษา
แต่ไม่ทิ้งเนื้อหาสาระสำคัญที่คนดูควรอ่าน
เขาบอกภาพมาตั้งแต่บรรทัศน์แรกเลย

เขาบอกล่าสุดได้เปิดเผยให้เห็นบทกรรมนะ
ที่รอมแพงใช้ในการบรรยายฉากรักของพี่หมื่นแล้วก็การะเกด
ซึ่งแทนที่จะใช้บรรยากาศแบบร้อยแก้ว
ผู้เขียนนะฮะกลับใช้การเขียนแบบร้อยกลอง
เพื่อให้เกิดความสละสลวยทางภาษา
และเพื่อให้เกิดภาพนิมิตในใจของผู้อ่านด้วยนะครับ
โดยที่บทกรรมฉากโล้สัมเภาเนี่ยมีดังนี้นะครับ
โลสวาสวาดใบสัมเภาพลิ้ว
และเรื่อยริ้วคลองแคลบคละขัดขึง
เมื่อผ่านช่องเข้าอ่าวคราวน้ำขึ้น
พาหายมึนสอดส่องทั้งซ้ายขวา

สวงสวรรค์ทุกชั้นฟ้าสมอุราซานซบสยบสวง

คุณไม่ต้องคิดภาพตามเมื่อก่อนเราจะมี
คุณครูภาษาไทยเราชอบสอนให้แบบถอดประพันธ์ตามรอยแก้วรอยกรองถูกไหมคะ
อย่างนี้โลสวาสวาดใบสัมเภาพริ้ว
คุณแม่ต้องคิดว่าเป็นสัมเภาเปรียบเสมือนเป็นอะไรแล้วเข้าไปที่ไหน
ไปยังไงติดซอกติดแก่งติดอะไร

คุณแม่เขาสอน สุนทรภู่เขียนเก่งมากเมื่อก่อนเนี่ยพวกเขาเรียกว่าบทสังวาสไงคุณแม่ ภาษาไทย
มันจะแบบว่าพายุโถมเข้าใส่ครึ่งครึ่งครึ่ง

พี่จะสอนโลสัมเภาให้น้อง
น้องก็จะงงว่าคืออะไรสัมเภาของพี่ยังไง
เป็นไม้หรือเป็นลักษณะยังไง

ตึ๊ด แต่ในละคร เออไปดูเขา
เขาบอกว่าจะนิดนึงคือพอมันเป็นภาพแล้ว

ไง เออเออนี่ แหมหล่อนทำละครจนชำนาญนะต้นไม้สั่นไหว
บางทีก็จะซูมไปที่ตะเกียงตะเกียง

ความสาวถูกขยี้ระดับไปแล้วอะไรอย่างนี้
รอไปดูของหล่อนอยู่คนเดียว รอไปดูคืนนี้ว่าใช่จริงหรือเปล่า

คือผมเข้าใจมดดำเขาไม่เข้าใจคำว่าโลสัมเภา
เพราะว่าเป็นภาษาแบบละครอะไรอย่างนี้เป็นแบบนักพระเอกนางเอก

อันนั้นเขาพระเอกนางเอกนะเขารู้ว่าสัมเภา

เห็นน้องเก้งน้องกวางหันหลังมา

น้องเก้งน้องกวางพลางเหลียวหลัง

ไอ้สิ่งที่พูดพูดมันอย่าเกิดขึ้นนะฉันขอร้อง
ไม่ใช่อีกสองปีน่ะมีคนสาวกว่าฉันอีกระวังเถอะ
ระทึกควบอะไรนะ ควบดังควบคึกคึกคักคักลึกลึกลักอะไรอย่างเงี้ย
รู้นะหล่อนนะแองจี้หล่อนรู้ดีดี

เมื่อวานนี้ดารายังเอาไปจัดทีมงานวันเกิดล่วงหน้าเลย

คือเมื่อวานนี้ปาร์ตี้วันเกิดล่วงหน้าของคุณเอ๋พรทิพย์
เขาก็มีการจัดในธีมบุภเพสันนิวาส

เป็นเจ้าหญิงการะเกดครั้งหนึ่งให้ชื่นใจ
แล้วคุณป๋อเนี่ยก็ตามใจภรรยา พี่ป๋อ พี่เอ๋เขาสวยคมเลยอะ ใช่พี่เอ๋สวย เฮ้ยนี่สวยมากเลยนะ สวยมากเลยอะ ไม่ผม

สำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างคุณเอ๋พรทิพย์เนี่ยก็นัดรวมพลแก๊งเพื่อนๆในรมิตบ้านเรือนไทย
ติดแม่น้ำเจ้าพญา เออายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะแล้วก็ สามสิบเจ็ด ปีล่วงหน้านั่นแหละ
ในติมบุภเพสันนิวาสเอ๋เนี่ยก็ได้จัดงานล่วงหน้าพร้อมกับเพื่อนสนิทในวงการ
โดยการให้เพื่อนแต่งชุดไทยเป็นตัวละครในเรื่องบุภเพสันนิวาส
โดยเจ้าตัวเนี่ยแต่งเป็นเจ้าเป็นหญิงการะเกดนะหญิงการะเกด
คุณป๋อเป็นคุณพี่เดชนะบอกเลยว่าจัดเต็มมากเสื้อผ้าหน้าผมดารา

ต้องไปใกล้กว่านี้นะมองไม่เห็นนะ
ใครบ้างเนี่ยอุ๊ย

อะไรนะเพื่อนบ้าน
เขาบอกว่าทุกคนแฮปปี้มาก
คนใส่ชุดขาวนั้นใครอะ

ดูสิน่ารัก เดี๋ยวเสร็จนี้จะไปหาหมอแล้วไม่สบายจริง

ช่วงหน้าหมากฉุน

มีข่าวแบบนั้น มันก็จบไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เนี่ยเขาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน ล่าสุดหมากออกงานไง
เขาก็ไปถามว่าตกลงคือแบบอยากรู้ว่าคิมเบอร์รี่งอนหรือเปล่า
แบบว่าคิดจริงจังกับข่าวนี้หรือเปล่า อ่าโอเคช่วงหน้ามาฟังกันค่ะ
สนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพิร์ตใหม่

นะฮะก็อย่างที่บอกหมาก
ทำเอาหมากงงเลยเขาบอกเป็นไงบ้าง
ก็เป็นข่าวแต่ไม่มีอะไรเลยครับ
นอกจากมีใครบางคนที่สร้างเรื่องขึ้นมาแล้วก็เอาไป
เขียนเท่านั้นแหละครั้งแรกที่เห็นข่าวรู้สึกยังไงก็แอบขึ้น
หมากบอกเลยใช่ไหมคะ หมากบอกเลย แอบขึ้น แต่ก็เข้าใจว่า
คงทำให้ใครรักเราหมดไม่ได้หรอก ก็แล้วแต่
อยากทำอะไรก็ทำเถอะครับในเมื่อมันไม่ได้อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง
คิดว่าจุดไหนที่ทำให้เขาเอาไปจับโยงเป็นข่าวได้ก็นั่นสิครับ จริง ๆ ก็ไม่มีอะไร เคยเจอน้องสกายที่งานพรีเซนเตอร์ด้วยกัน ก็ทักทายกันปกติเท่านั้นเอง คิมเบอรี่ว่ายังไง เราไม่เคยมีประวัติ ค่ะ
เรื่องนี้ครับ เราก็ปล่อยไปนะไม่ได้เก็บมาคิดมาก
คิดมาถามไหมว่าเป็นข่าวได้ไงก็มีถาม
แต่ก็แบบว่าคิมอะคือคิมเขามาถามเขาบอกก็มีมาถามแต่เขาก็รู้อยู่แล้ว
มันไม่มีอะไรเนาะแล้วเขาก็เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า
ไม่รู้ว่าใครเอาไปเขียนแล้วก็เอาไปเอาไปแท็กด้วยนะ
เขาไปแท็กหาเขาด้วยแล้วงอนไหมไม่มีงอนอยู่แล้วได้คุยกับสกายบ้างไหมเรื่องนี้
ไม่ได้เจอเลยถ้าน้องสกายได้ดูอยู่พี่ขอโทษด้วยที่
ที่น้องมันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ขอโทษที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
หลังจากนี้กลัวไหมเวลาอยู่ใกล้ผู้หญิงคนอื่น จริงๆแล้วมันก็มีมาตั้งนานแล้วครับอืม
เวลาที่ผมไปอยู่ใกล้ใครมันก็จะมีคนประเภทนี้
นะว่าอย่างงู้นนี่แต่เชื่อไหมฉันเคยไปเจอหมากเดินไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง อืม
ผู้หญิงเด็กวัยรุ่นน่ะพูดไงว่า ผู้หญิงสวยนะ บอกว่า

แบบฉันเห็นต่อหน้าต่อตาฉันนั่งกินอยู่ฉันนั่งกินข้าวอยู่เธอ
เด็กแบบว่าวัยรุ่นเด็กมหาลัยปีหนึ่งปี
แบบหมากมาแล้วแบบผู้หญิงคุยกันอะ

จริง คุณคิด ผู้หญิงก็คุยกันแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงคุยกันอย่างนี้ผู้หญิงคุยกันอย่างนี้
คุณอยากกินไหม ก็อยาก แต่มันไกลเกินไง โอ้ย
ไกลเกินเธอฉันเห็นตอนนั้นผู้หญิงแบบโต๊ะใหญ่ๆอะหมากเดินผ่านไปอุ้ยน่ากินน่ากินน่าอย่างนี้เลย
มันเป็นแบบสเปคที่ผู้หญิงชอบนะเธอคนไปโฟกัสถึงเรื่องขนจักรลงจักรแร้เธอเห็นไหมล่ะ

คุณแอนพัทธิรานะฮะโพสต์ซึ้งถึงคุณชาคริสนะฮะ

ฝันดีนะคะความสมบูรณ์แบบคือการเป็นครอบครัวการเป็นกำลังใจให้กันและกัน

เนอะซึ้งอินอินตามภาษาคนท้องแก่

อย่างนี้เขาบอกคนอ่านก็เลยทำให้แบบรู้สึกแฮปปี้นะฮะ
แล้วก็อบอุ่นมากไปกับทางคุณ

นางอ่านนิทานให้ลูกฟังตลอดนะ

อย่างเงี้ยผมก็ น่าจะคลอดวันหนึ่งพฤษภา น่าจะใกล้แล้ว เออนะ อ๋อเหรอ อะมีอะไร

ทำไมคุณซันนี่เขาไม่รับเล่นละครคือเขาเล่นแต่ภาพยนตร์แล้วก็รับพรีเซนเตอร์อย่างเดียวไง
คือล่าสุดคุณซันนี่ก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะส่วนตัวก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้รับความไว้วางใจให้เราเป็นตัวแทนของแบรนด์ต่างๆอันนี้

ทำดีไม่อายใครส่วนเรื่องค่าตัวเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีไม่ไม่มีไม่แน่ใจก็แล้วแต่งานนะคะคือเราก็ไม่เคยคุยเรื่องเงินเองให้ทางผู้จัดการเป็นคนดูแลหมดเลยสำหรับงานแสดงก็ยังเป็นอาชีพหลักเรื่องละครที่มีติดต่อมาบ้างเนี่ยแต่เราก็กลัวไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมกลัวเขาเสียเวลาก็อยากให้เขาเนี่ยได้ได้ได้นักแสดงที่
ทำได้แล้วก็เหมาะสมดีกว่าก็มีปฏิเสธไปบ้างซึ่งก็